ไปดูที่นครศรีธรรมราชนะคะมีเหตุการณ์น่าสยองเกิดขึ้น
คือมีหนุ่มพี่เลี้ยงคนนึงเนี่ยถูกฆ่าปาดคอกลางถนนเลยนะคะ
คนไม่ค่อยสนใจแล้วเพราะว่าตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้ว
แต่ที่ชาวบ้านก็สนอกสนใจกันเหลือเกินก็คือว่า
ไอ้กองเลือดของพี่เลี้ยงร่างทรงที่ถูกฆ่าปาดคอคนนี้
รวมถึงผ้าขาวม้าที่มีคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยพยายามเอามาห้ามเลือดเนี่ย
มันยังกองอยู่ตรงที่เกิดเหตุที่เดิมเพราะไม่มีใครกล้าเอาไปเก็บคุณ

มันแดงแดงนะ มันแดงเถือกเลยค่ะผ้าขาวม้าผืนนี้คือเปื้อนเลือดเพราะว่า
นึกภาพคือฆ่าปาดคอค่ะคอคือเส้นเลือดใหญ่เลือดทะลักไอ้ที่เห็นเป็นสีเข้มๆน่ะเลือดทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่เป็นถนนสายทุ่งใหญ่เขาพนมบ้านไสงามในอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มานอนทุรนทุรายอยู่ตรงนี้ ผ้าขาวม้าเนี่ยมีเด็กปั๊มสองคนที่อยู่แถวนั้นอะไปขอมาเพื่อจะมาห้ามเลือดแต่สุดท้ายก็ช่วยเหลือไม่ได้ตอนนี้ศพเนี่ยอยู่โรงพยาบาลทุ่งสงเขาไม่มีญาติแล้วก็ไม่รู้ชื่อจริงด้วยรู้ชื่อก็เพียงแค่ว่าชื่อนายบาวก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ทำตามขั้นตอนทางกฎหมายก่อนสาวสองคนนี้แหละค่ะคือสองคนที่ไปขอผ้าขาวม้าชาวบ้านมาเพื่อจะเอามาช่วยห้ามเลือดให้กับ
นายบ่าวที่เป็นพี่เลี้ยงร่างทรงคนนี้
นี่เป็นเหตุการณ์ตอนที่กู้ภัยเข้ามา
พยายามจะช่วยเหลือนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่า
ก็ไม่ทันการนะคะที่คอมันเส้นเลือดใหญ่เขาเสียชีวิต

ชาวบ้านเขาเป็นกังวลแล้วเขาก็หวาดกลัวหวาดภาวะเหลือเกิน

เอากองผ้านี้ไปทิ้งที่ได้ไหม

เอาไปที่ไหนก็ได้ที่มันควรจะอยู่ที่ไม่ใช่กลางถนน
หรือว่าต้มแบบนี้ใครก็ได้มาล้างเลือด

หรือทำพิธีพร้อมกับร่างเลยก็ได้
เพราะว่าจวบจนวันนี้นะ

แต่อย่างที่บอกแล้วค่ะมันมีตัวเลขนั่น

ซูมซูมไม่พูดแล้วค่ะคุณผู้ชมดู

เขาบอกว่าก็ไม่แน่นะด้วยความที่พี่เลี้ยงคนนี้เป็นร่างทรง
ค่ะก็อาจจะให้โชคเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนจะจากโลกนี้ไปก็ได้